สัตว์อีกอย่างหนึ่งคือนกพิราบ นกพิราบ
ราบเนี่ยเห็นอยู่ทั่วไปใช่ไหมคะ
บางทีมันก็มาสร้างความรำคงรำคาญให้กับบ้านให้กับวัดค่ะ

ล่าสุดมีวิธีจัดการมันอยู่หมัดเลย
วัดเพิกนี้นะคะอยู่ที่หมู่สิบสอง
ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงที่โคราชนี่แหละนะคะครับ
บริเวณนี้ค่ะมีป้ายข้อความที่เห็นอยู่ข้างบนเนี่ย
บอกว่าห้ามนกพิราบมาจับหลังคากุฏิเด็ดขาด
เอ้านกอ่านออกด้วยเหรอ?
อ่านออกไม่ออกไม่รู้แต่ว่านกมันไม่มาย่างไกลจุดนั้นเลย

จริงก็เลยสร้างความแปลกใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากมายนะคะคุณ

ไปสอบถามพระครูอรุณธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดบ้านเพิกนี่แหละ
บอกว่าป้ายที่เอามาติดไว้เป็นความคิดของท่านเอง
เพราะว่าต้องการจะไล่นกพิราบไม่ให้มาเกาะ
พอมาเกาะมันก็จะถ่ายมูลใช่ไหม
มันก็ทำความสกปรกให้แก่กุฏิสงฆ

ปรากฏว่าพอติดไปสักสัปดาห์นึงแล้ว

จุดนั้นไม่มีนกพิราบมาบินเกาะบนกุฏิอีกเลยคุณ
มันเห็นรูปห้ามนกพิราบเข้าแน่เลย

แต่คือสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะป้ายเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็มีสีแดง
เวลาโดนลมโบกสะบัดพัดไปมามันอาจจะแบบตกใจกลัวค่ะ
มันก็เลยไม่มาเกาะ
อันนี้เขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ทุกวันนี้มันเลยไปเกาะบ้านชาวบ้านแถวนั้น
ก่อจานดาวเทียมด้วย เอาไปฟังเสียงชาวบ้านเขาว่าหน่อยยังไงบ้างคะ แล้วมันอ่านออกไหมกะว่า มันอ่านไม่ออกดอกแค่แต่มันก็ นี่แหละมันก็ไปหาจับมองอยู่กันนี่แหละ มันอ่านออกจากคนแหละ คือ
มันอ่านไม่ออกแล้ว อันอันก็ดี เออแต่ว่ามันดีดีเยอะเลยใช่ไหมครับ
กลัวเพราะว่ามันมีข้อแม่อยู่ เออมันมีข้อแม่ที่ป้ายจะเออรณรงค์ นั่นแหละมันก็มา เออ เออพอมันบินมามันเห็นว่าก็บินกลับเลย
จับตรงนั้นตรงนี้มันก็ไปเขามันเลื่อยไปนะ

แต่พอตรงนี้มันไม่จับแล้วมันก็ไปจับที่อื่น
จับหอระคังบ้างจับสาราวัดบ้าง

อุ๋ยบุญมีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคนนี้แหละ
ก็เลยบอกว่าเห็นว่าทำป้ายขึ้นมาแล้ว
มาไล่นกพิราบได้เลยจะหารือกับเจ้าอาวาสเหมือนกัน
ขอป้ายไปแปะที่อื่นบ้างเถอะ
จะได้ไม่มารบกวนมาสร้างความสกปรกอีก
ทำเป็นเล่นไปนะเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะ

แต่คือเอาป้ายมาติดเหมือนเขามีปัญหาแบบนี้
เป็นโกดังมีปัญหานกพิราบชอบบินเข้าไป
แล้วก็ไปถ่ายมูลสกปรกเอาไว้
ก็เลยติดป้ายเอาไว้ว่าห้ามนกพิราบเข้า

แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้น เขาบอกว่าได้ผล
ไม่มาอีกเลยอะ เออไม่เห็นไม่มากันอีกเลย
คนก็ไม่เข้าด้วยก็เลยเป็นโกดังล้างไปเลย
ไม่ใช่ คนอ่านออก
นกพิราบเนี่ยดิฉันว่าอาจจะกลัวสีแดงก็ได้นะ
เล่นไป เราต้องมีการ ทดสอบ วิจัย ดู ลองแปะป้ายสีอื่นวิจัยไหมเอาสีอื่น มา เพราะฉะนั้น